แดงก็แดง สิบางคนส่งข้อความไลน์บอกผมไม่แดง ค่ะ
แดงไม่แดงแบบนี้แดงแดงแดงจนเป็นสีเลือดหมูแบบนี้

ว่าคุณผู้ชมถ้าสนใจลองไปกันดูครับ ไปที่วัดสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ
นั่นเขาจัดพิธีเปิดเทศกาลตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
จัดขึ้นเจ็ดวันเจ็ดคืนเลยฮะระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า มกราคมนี้
เขาจะเริ่มต้นด้วยการพระสงฆ์เก้ารูปเนี่ยสวดเจริญพระพุทธมนต์
มีแขกเรือมาร่วมงานกันครับข้างค่ะงานนี้ได้ร่วมกันกราบไหว้และปิดทอง
รูปเหมือนหลวงพ่ออีอดีตเจ้าอาวาสวัดสัตหีบ
เกจิชื่อดังแห่งภาคตะวันออกเลยล่ะครับ ใช่
เขามาทำกันเพื่อขอพรและเสริมสิริมงคลถ้าเล่าถึงประวัติของหลวงพ่ออีหรือว่า
พระครูวรเวทมุณีเนี่ยอันนี้น่าสนใจ
เพราะว่าท่านมีชื่อเสียงด้านปฏิบัติสมรรถะและวิปัสนากรรมฐาน
การวิปัสนากรรมฐานทำให้ระลึกชาติได้

เขาบอกว่าในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองกรม

แต่เนี่ยเขาบอกว่าสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะ ท่านเนี่ยออกมายืนบริกรรมคาถากลางลานวัดโบกให้ลูกระเบิดที่ฝ่ายตรงข้าม
ทิ้งโจมตีฐานทัพเรือให้ ไปตกทะเลหมดทุกลูก ถ้าคุณนึกไม่ออกคุณนึกถึงภาพ X-Men ค่ะ สรุปแล้ว คือ เออ
แล้วเขายังบอกอีกว่าหลวงพ่ออีเนี่ยเป็นฝีที่ลำคอเพราะท่านระลึกชาติว่าชาติที่แล้วเคยไปยิงกวางถูกที่คอ
ตายก็ทำให้ผลกรรมนั้นทำให้ท่านเป็นฝีที่คอเล่าให้ฟังกันแบบนี้นี่คือสิ่งที่ชาวบ้านเขาเล่าลือกันต่อมานะ
ก็เคยไปกราบไหว้ ก็ดีค่ะผู้หลักผู้ใหญ่ของจังหวัดชลบุรีเนี่ยนับถือท่านเยอะนะ เป็นไงครับ
หลวงพ่ออีนะครับมรณภาพในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า อายุเนี่ยก็ แปดสิบเอ็ด ปีนะครับมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้ในวันที่เป็นสิริมงคลกัน
ต่อไปลงใต้ไปที่จังหวัดสงขลาค่ะที่ตำบลพะวงอำเภอเมืองนี่ค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านเขาไปไหนกันน่ะ สักประมาณห้า สิบคนเดินขึ้นไปค่ะเดินขึ้นควนอยู่ ชูสองนิ้วด้วย
ขึ้นเนิน ไปที่วัดควรค่ะไปสำรวจเจดีเก่าแก่บนยอดเขา
คือตรงนี้เขาบอกว่าเชิงเขามีบ่อน้ำต้นทุเรียนเป็นบ่อน้ำใสสะอาด
ชาวบ้านเขาบอกว่าบ่อน้ำดีแบบนี้มีดีอย่างแน่นอนมีสรรพคุณคือ
ช่วยรักษาอาการเจ็บไข้ได้ป่วยให้หายได้เนี่ย
เดินขึ้นไปจากจุดนี้ปีนขึ้นไปสักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตร
ก็ไปพบกับเจดีโบราณสร้างด้วยอิดแดงโบราณ
เป็นสี่เหลี่ยมห้าชั้นสูงเจ็ดเมตร
มีถวันขึ้นปกคลุมฐานเจดีค่ะ
แต่ว่าฐานเจดีเนี่ยมันพังจากมันเก่าแล้วว่ามันก็ชำรุดแล้วอะเนี่ยค่ะ
ชาวบ้านก็ไปรูปคำรูปคำถูไถ
แต่ตรงนี้มีเรื่องเล่าไม่ได้ล่ำลือค่ะ

ชาวบ้านบอกว่าตรงนี้มันเคยเป็นวัด
แล้วก็เป็นที่พักของกองทัพทหารเมืองสงขลาสมัยโบราณนู่นค่ะ
ชาวบ้านมาหาของป่ามาเจอเรื่องประหลาด
ประหลาดมีอะไรบ้างล่ะบ้างก็เห็นคนคล้ายทหาร
ก็เห็นคนคล้ายกับพระสงฆ์นั่งสมาธิ
บางคนนะเคยเอาจานโบราณตรงจุดนี้
เอากลับไปใช้ที่บ้านไงเออ
เอากลับไปใช้ที่บ้านคุณคะเจอของดีเข้าค่ะ
เพราะหลังจากที่เอากลับไปใช้เนี่ย
ไข้ไม่สบายรักษายังไงก็ไม่หาย
แพทย์แผนไทยก็แล้วแพทย์แผนปัจจุบันก็แล้ว
ยังไงก็ไม่หายสุดท้ายต้องเอากลับมาคืนถึงจะหาย
ชาวบ้านเขาก็เลยพัฒนาตรงจุดนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
เรียนรู้วัฒนธรรมของชาวชุมชน
แล้วก็มากลับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กัน

เอาจุดต่อไปนะคะพาคุณผู้ชมไปทำบุญกันหน่อย

จะได้มีนิมิตเหมือนคุณรสลินบ้าง

จากนั้นจุดสุดท้ายก็คือไปกราบอาจารย์แป๊ะ
แล้วพอออกมากลายเป็นจุดสนใจทันที
เดินไปทางไหนนอกจากคนขอถ่ายรูปแล้ว มาขออะไร

ควักแบงค์ร้อยไปติดผ้าป่า
คืออย่างนี้เวลาเขาควักแบงค์เนี่ยคนเด่นคนดังหรือว่า
หลวงพ่อแป๊ะเนี่ยควักแบงค์ออกมาเนี่ย
ส่วนใหญ่เขาจะชอบไปดู ไอ้แบ่ งค์พวกเนี้ย ใช
ไปดูเลขท้าย ทั้งที่เอาออกมาเพื่อเอาไปทำบุญนะ เลขที่แบงค์
อ่า เนี่ยทีมข่าวของเราช่วยซูมเลย ไม่ได้มาทำอย่างอื่น
ส่องเข้าไปได้ไหมคะ ไม่ไม่เห็นแต่เราแต่เอ่อ
เรามีข้อมูลข้อเท็จจริง งั้นบอกหน่อย เราจะเปิดเผยไหมคะ
กล้ำกลืนกล้ำกลืนหนึ่งงองูสี่เก้าแปดศูนย์หกสี่สี่
ไปติดผ้าป่าลอยฟ้า อ่า
ไปส่องกันดูได้นะคะพี่มนต์สิทธิ์ถ้ามาไทยรัฐทีวีเมื่อไหร่ก็บอกกันด้วยนะคะ
ปิดท้ายไปกันที่วัดเขาวงพระจันทร์ตำบลห้วยโป่งอำเภอโคกสำราญจังหวัดลพบุรี
ก็กำลังเตรียมสถานที่รองรับพระธุดงค์นะคะมาปักกรดในเทศกาลนมัสการรอยพระพุทธบาทกัน
ซึ่งจะมีขึ้นในวันเสาร์นี้แล้ว พระลูก
ตกใจมากกู้ภัยเข้าไปในนั้นเพื่อจะไปจับงูหลามตัวนี้
ปรากฏว่าไปเจองูหลามนอนขดรวมกันอยู่อีกหลายตัว
ทั้งหมดหกตัว

เป็นครอบครัวความยาวแต่ละตัวเนี่ยประมาณสามเมตรน้ำหนักไม่ต่ำกว่าสิบกิโลกรัม
ต้องทยอยเอาออกมาทีละตัวทีละตัวแยกใส่กระสอบแล้วไปปล่อยให้ห่างวัดด้วย
ชาวบ้านเขาเชื่อบอกว่างูทั้งหกนี่แหละมาสักการะรอยพระพุทธบาทแน่นอน
เป็นปรากฏการณ์ที่ดีมากเลยแล้วก็ว่ากันว่าจะนำโชคลาภมาให้ด้วย
ไม่น่าเชื่อว่างูทั้งหกตัวจะมาซุกรวมกันอยู่ในนี้ได้
วัดนี้ก็ยังมีประวัติสร้างมานานแล้วด้วยตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ นะคะ
อย่าง หนึ่งที่มันทำก็คือมันมาผสมพันธุ์กันด้วยมันต้องการความ อบอุ่น
อันนี้เรื่องจริงไม่ได้พูดทะลึ่งนะ

เคยไปครับ ก็ทำหลายๆอย่างครับ ก็เลยเชี่ยวชาญ